อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจน
ต่างดิ้นรนหางาน
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท

ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

นอกจากมาเสียน้ำตาบนเวทีแห่งนี้แล้ว
ยังไปเสียน้ำตาที่คาเฟ่อีกนะครับ
ศิลปินคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ

แล้วพี่โต้งก็ยังมีสามตัวช่วยที่ยังไม่ได้ใช้เลย

อินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ระหว่างระหว่างกองที่รัวกับ

หมื่นบาทเพลงนี้

พยักคำพันธ์แต่งไว้ ครับ ก็รู้จัก เคย

พ่อช่วงนั้นเพื่อนบวช

ด้วยครับก็คือพูดง่าย

สองเพลงที่ผ่านมา ครับก็
ห้าสิบ ครับ ตัดสินใจให้

ที่สามมูลค่า

คุณโต้งจะสู้ หรือจะหยุดครับ
จะสู้ หรือจะหยุดครับ
ร้องได้ให้ล้าน

สู้นะครับ เอาละ
คุณโต้งตัดสินใจสู้ ตอนนี้
ทิ้งสองหมื่นบาทไว้ก่อน จะเอา

ได้ ตัวช่วยจาก

ดี ไอ บูพาวเวอร์ คุณโต้งครับ

เป็นห่วงจังเลยแต่ ว่าคุณพ่อ เชียร์ นะคุณพ่อบอกไม่ให้ใช้ อืม เป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงจริงๆขอถามนิดนึง จะเก็บเอาไว้ในเพลงที่สี่ ห้า หก หรือว่า ยัง ไงหรือจะเก็บกลับบ้านหรือว่ามันมันพอสู้ได้มันพอสู้ได้นี่ไม่ได้นะต้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนื้อเพลงคุณคุณต้องคิดจะเก็บกลับ บ้าน พี่โต้งจ๋า
ยังไงฮะเมื่อกี้นี้ ผมอยากทราบคุณผู้ชมทางบ้านก็คงอยากทราบเหมือนกัน ก็นึกถึงพ่อว่า คล้ายๆว่าเป็นเพลง
เกจิอาจารย์ทั้งหมดนะครับผมครับพอเขาใส่สร้อยคอพ่อท่านทานโทษครับแทบหักเหมือนกันนะครับผมครับมีแต่หลวงพ่อเต็ม
คอเลยครับ ครับครับ เออพี่โต้งคะ พี่โต้ง หนูรักพี่โต้งนะคะแต่ว่าหนูว่าพระไม่น่าจะเกี่ยวกับงานนี้นะคะ คือต้องถามก่อนว่า อาจจะมาไม่ถึงคิดว่าท่านจะช่วยได้ พุทธคุณอาจจะไม่ครอบคลุมการร้องเพลง
พี่โต้งเองก็กอกแกกมากเลยนะคะ เยอะไหมคะเนี่ยไหนโชว์หน่อยได้ไหมคะ พ่อแบ่งให้มั่งครับ มีมีมี
มีสามองค์ที่ใช้อยู่ครับ มีสองเส้นเลย มีสองเส้นเลยนะไหนขอขอชมหน่อยได้ไหมคะ ได้ได้ครับไม่ไม่ไม่
ก็เป็น เรื่องปกติของชายไทยนะครับเราก็ต้องมี
อันนี้ของพี่โต้งนี่เยอะหรือยัง ถ้าเทียบกับของพ่อ เหรอของพ่อใช่กว่าครับ ครับ
จ๋า ขอดูได้ไหมคะ ดูได้ ดูได้แต่ แต่อันนี้ให้ดูเฉย พ่อให้ทีมงานหน่อยพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้จะขอแต่ว่าอยากจะรู้ว่าเยอะจริงไหมอย่างที่พี่โต้งบอก ขอชมขอชม ขอชมชมได้ ขอชมได้
ว่าเกินสิบ โอ้โห อ๋อเป็นชุดชุด

สมเด็จวัดระคังครับ ครับ ไปไหนผมจะต้องเรียกว่า สมเด็จวัดระคัง
บารมีหลวงพ่อสมเด็จวัดระฆังช่วยลูกนะ ออกเดินทางอะไรปลอดภัย ครับ
แต่ผมไปถูกรถชนผมสามครั้งไม่เป็นไรนะครับ พระไม่เป็นไรแล้วเราล่ะคะ เราไม่เป็นไร พระช่วยครับ คุณคุณคุณพระช่วยครับ ก็ถือว่าปลอดภัยเพราะพระพุทธ
คุณวันนี้ก็เช่นกันนะคะเดี๋ยวพี่โต้งเขาจะร้องแล้วก็ขอให้เขาปลอดภัยขอให้พระพุทธคุณ
รักษานะคะ ขอให้ความจำดีนะครับคุณโต้งนะครับตอนนี้ตัดสินใจสู้ต่อในเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาทโดยไม่ใช้ตัวช่วยเลยถ้าทำได้สี่หมื่น ถ้าผิดแม้ในคำเดียวนะครับ
คุณโต้ง หนึ่งหมื่นบาท ขอให้โชคดี สำหรับเพลงนี้นะครับคุณโต้ง
ครับ มาถึงเพลงที่สามครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตามหา นิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน แขวงเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิด
ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนั่งจังงัง
เสรี ไม่หล่อ ขอพรต่อหลวง
ปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน
สงสาร เสรี

เป็นคนฟุ่มเฟือยนะใช้หลวงพ่อเยอะ เยอะมากทีเดียว พระเยอะ นิมนต์มาเกือบหมดเลยนะคะเพลงแรกก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ลีลาด้วย ทำมิวสิกด้วยมีการลงไปกราบด้วยนะคะแสดงว่า พ่อพ่อเขาชื่อพ่อแก้วครับ อ๋อ พอร้องถึงคุณพ่อก็เลยลงไปกราบ ก็กลัวช่วงลงไปกราบเนื้อจะหายไป ใช่

ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณโต้งนะครับคุณผู้ชมทางบ้านก็
ช่วยส่งแรงใจมาให้คุณโต้งด้วยนะครับจะได้มีเงิน
เอาไปเยียวยาครอบครัวนะครับเอาไปช่วยรักษาคุณแม่

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
สำหรับเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท

ได้ครับ